จริงคุณสุดสกุลระทึกมากค่ะคุณผู้ชม
จังหวะที่รถพ่วงสิบแปดล้อน่ะพุ่งออกมาตรงแยกไฟแดงนะข้ามเกาะกลางมาเลย
แล้วแม่ค้าพวงมาลัยอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมดูวินาทีนี้ค่ะ
ครับ ไม่เอาผัวเอาเมียกันแล้ว แล้วถ้าจะเอา โอ้โหคุณมาแรงมาเร็วแบบนี้แม่ค้าเนี่ยหันซ้ายพอดี
เห็นพอดีเธอมีสติมากแล้วเธอวิ่งหนีทัน
แล้วคุณคิดดูถ้าไม่ทันโดนเต็ม
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคือพอรถพ่วงมาด้วยความที่แบบ
มันเกิดอุบัติเหตุอะเนาะหักมาแบบนี้ท้ายรถพ่วงอะปัดมา
โอ้โหคุณเหตุนี้ระทึกมากครับ
ใช่ค่ะนี่ในโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปนี้กันนะ
เป็นจังหวะที่เหมือนกับรถพ่วงข้ามมา

อยู่กลางตัวอำเภอหนองกี่ที่บุรีรำเลย
ผู้สื่อข่าวนะไปที่สี่แยกไฟแดงอำเภอหนองกี่ตรงนี้
แล้วเจอเจอแม่ค้าที่ขายพวงมาลัยคนที่อยู่ในคลิปคนที่เฉียดตายด้วยอะค่ะ
เล่าให้ฟังนะบอกว่าจริงเหตุการณ์นั้นน่ะ
มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภา
ตอนนั้นน่ะตัวแม่ค้าเองเขากำลังขายของอยู่

แล้วได้ยินเสียงเหมือนกับรถเหยียบเบรกมาแต่ไกลเลยค่ะ
หันไปดูเห็นสิบล้อพุ่งมาเห็นรถพ่วงพุ่งมา
รีบวิ่งหลบรอดตายแบบบุดหวิดจริง
บอกว่าจังหวะที่ได้ยินเสียงนะเลยหันขวับเลย
ถ้าไม่ได้ยินเสียงมาก่อนนะโอ้โหฉันตายแน่
เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยความระทึกเหมือนกัน
คิดดูสิขายของมาอยู่ตรงแยกนี้สี่ถึงห้าปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ระทึกเท่านี้มาก่อนเลย

ใช่ค่ะเป็นแก้วสารพัดนึก
ใช่ฮะลักษณะคล้ายพระแหละ
แต่เธอบอกว่าเป็นแก้วสารพัดนึกห้อยอยู่ที่คอ

เนี่ยเนี่ยเอาให้ดูแบบนี้เนี่ยนะคะโอ้ได้มาจากเกจิดังที่พิจิตรเนี่ยนะคะ
นอกจากคุยกับแม่ค้าแล้วนะ
เราไปคุยกับทางเจ้าของคลิปหน้ารถด้วย
ไปถามค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นให้เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย
เพราะว่ารถเขาก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
คือวันนั้นเนี่ยตัวคุณนิรันดิ์พาคุณพ่อพาพ่อตาแหละ
จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลจังหวัดนครราชศรีมา

ใช่ค่ะจอดติดไฟแดงอยู่จังหวะนั้นเขากำลังจะเคลื่อนรถ
แล้วรถพ่วงพุ่งมาเสียหลักชนแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าดีนะแม่ค้าที่อยู่หน้ารถวิ่งหลบได้ทัน
ถ้าไม่ทันนี่โอ้ยอาจจะเสียชีวิตได้
แล้วรถพ่วงก็มากระแทกรถของคุณนิรันดิ์เอง
รวมถึงรถคันหลังเสียหายไปสี่คัน
แต่ถามว่ามีใครได้รับบาดเจ็บไหมไม่นะ

ครับคือคือเหตุการณ์นี้นะเขาบอกว่ารถพ่วงเนี่ย
เขาหักหลบรถสองคันที่มันชนกันก่อนอยู่ฝั่งนู้น
คุณฝั่งนู้นนะมีรถชนกันเองอยู่แล้วสองคัน

พอหักหลบก็เสียหลักขึ้นเกาะกลาง
แล้วรถพ่วงก็มาชนอีกสองคันจนเสียหาย
รวมทั้งหมดมีรถที่ถูกชนกันอยู่ประมาณสี่คัน

คุณบางคนแซวเลยบอกว่าสงสัยรถพ่วงคันนี้
รถบรรทุกคันนี้จะกลับรถ
จะกลับรถแล้วมาทางนี้นะมาทิศนี้นะ
มันไม่ใช่ไหมมากลับรถตรงเกาะกลางถนนแบบนี้
หันมาทางเดียวกันกับรถกระบะของคุณนิรันดิ์ที่ถูกชนเลยนะฮะ
เหตุการณ์ระทึกนี้แม่ค้าพวงมาลัยรอดปฏิหารจริงนะครับ